โอ้โหเสน่ห์เนี่ยเหลือล้ำเหลือเกิน

ล่าสุดออกงานอีเวนต์นะคะมาจับไมค์

เด่นคุณค่ะเปิดใจพี่แจ๊กกะรีนว่า

ยายคุยรับใช้อยู่รับใช้อยู่อยากเข้าวัง
อายุ พยายามถวายตัวอยู่

ตากแดดเยอะตากแดดเยอะ
อายุทยายุคนั้นก็มีใหม่สามสิบสองไปแล้วนะ
มือไม้เวลาไปสัมภาษณ์แขกก็ไม่ต้องจับทุกคนก็ได้

อีกเรื่องหนึ่งเป็นในหัวในหัว

ออนแอร์ไปทั้งสองเรื่องเลยก็ทำให้คนรู้จักเด่นคุณมากขึ้นนะ

เดี๋ยวคนเข้ามาถามเด่นคุณเด่นคุณ

ทำไมเธอใจร้ายกับนางเอกเขาจังเลยอะ

กล้ามเขาก็โหดพอกัน
กับบทบาทที่เขาได้รับเลยเนาะ แจ๊กกะลีนช่วยอ่านข่าวแทนหน่อยเมื่อเห็นกล้ามเมื่อกี้จะเป็นลม ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมขาเด่นคุณเนี่ยเฉลยแล้ว ใช่กล้ามเขาแน่นมากจริงๆ
ว่าสาเหตุที่คุณสลันพระเอกในเรื่องเนี่ย
ขณะที่กับตัวละครอื่นนะเขาพูดภาษากลางกันนะ

สนิทด้วยเลยอยากสื่อสารด้วยภาษาท้องถิ่น

ซึ่งแรกก็อาจจะมีหลุดขำกันบ้าง
แต่พอเล่นด้วยกันนานกับนางเอกน้ำหวานเนี่ยนะ

บอกภาษาอีสานผู้เดียวเลยนั่นน่ะ
คือคือเห็นคุณสลันเป็นคนที่แบบ
ขึมเงียบจริงเขามีความกวนอยู่ในตัว
คนที่พูดอีสานหลายคนจะคุยภาษาอีสานกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาสนิท
ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวตัวนางเอกพูดภาษาอีสานกับสลัน
นั่นก็หมายความว่าเริ่มรักแล้ว
กระศูนย์เนาะ เออศูนย์บอก ไป

ศูนย์ ศูนย์แปลว่าโกรธศูนย์แปลว่าโกรธ อ่า
ส่วนซิกแพคซิกใจของเด่นคุณที่เห็นในเรื่อง
ก็ได้รับอนิสงฆ์จากตอนถ่ายละครเรื่อง

ตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมกล้ามเป็นมัดเลย

แต่ว่าความแข็งแกร่งของกล้ามเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไป

รันกระชากเสื้ออวดซิกแพค

คือสิสิถ่ายลงรูปให้เห็นอยู่บ่คะ
บ่ค่อยมั่นใจปานใดเพราะว่ามันมันบ่ได้ชัดปาน
นั่นก็เขินอยู่หุ่นมันก็บ่ได้ดีส่ำเก่าเนาะ
ท่านเอ่ยถามว่าส่วนไหนที่มันใหญ่ที่สุดในร่างกายตอนเนี้ยครับ